หึงหวงมันน่ากลัวจริงเพราะมันฆ่าคนให้ตายได้

ผู้หญิงสักประมาณสามคนแล้วมีสาวธอมอีกหนึ่งคน
เขานั่งกินกันอยู่เนี่ยนะนั่งดื่มกินที่ร้านอาหาร
ผู้หญิงเสื้อดำที่นั่งอยู่หันมาฝั่งเรา
ข้างเสื้อสีขาวคุณผู้ชมโฟกัสตรงจุดนั้นให้ดีนะ
เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะมีผู้ชายเสื้อแดงค่ะ
เดินเข้ามาตอนแรกลักษณะเหมือนว่าจะมาเจรจาอะไรสักอย่างเห็นไหม
ลูกศรสีแดงกับลูกศรสีเขียวดูนะคะโฟกัสไว้อะก้มไปแล้ว
เหมือนเจรจาอะไรกันนะ เหมือนเจรจาอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือฝ่ายหญิงลูกศรสีเขียวค่ะเขาเคยเป็นแฟนกับผู้ชายลูกศรสีแดง
แล้วลักษณะเหมือนฝ่ายหญิงตีตัวออกห่างฝ่ายชายมาง้อขอคืนดี
ขอคืนดียังไงไม่ทราบค่ะสักพักหนึ่งป้าบเข้าไปที่หน้าฝ่ายหญิงเต็มเลยค่ะ
บไปที่หน้าฝ่ายหญิงเพื่อนก็ต้องพยายามห้ามกันแบบนี้นะคะ
ละมุนวุ่นวายไปหมดเลยค่ะสักพักหนึ่งเจ้าของร้านออกมาเคลียร์
แล้วนำตัวผู้ชายเสื้อแดงเนี่ยออกไปจากนอกร้านถามว่าเรื่องจบหรือยังอะ
ยังไม่จบยังไม่จบคุณผู้ชมติดตามตอนต่อไปลำดับต่อไปเลยนะคะ
สักพักหนึ่งผู้ชายเสื้อแดงออกไปจากร้านพยายามจะเข้ามาเห็นไหม
จะเข้ามาทำร้ายผู้หญิงลูกศรสีเขียวอะค่ะแต่ทุกคนก็กันไว้
สุดท้ายเขายอมออกไปจากร้านนะคะออกไปใช่ว่าจะไปแล้วไปรับไม่กลับมา
ไปข้างร้านค่ะคุณคะแล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้เห็นไหมอ่านั่นไง วงกลมสีแดงอะ
ตรงนั้นแหละ ปืนจ่อเข้ามาจ่อยิงเลยค่ะแต่ว่าเคราะห์
กระสุนค่ะเฉียดกกหูเห็นไหมอุด นั่นแหละค่ะ
หนึ่งนัดนะคะกระสุนถูกบริเวณใบหูด้านซ้ายของฝ่ายหญิงทั้งร้านแตกตื่นกันเลยค่ะ
สุดท้ายผู้ชายเสื้อแดงคราวนี้แหละไปจริงแล้วหลบหนีไปเลยนะคะ
ตำรวจสพเมืองพัทธลุงก็ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ไปพบหัวกระสุนตกอยู่จำนวนหนึ่งปลอกก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ทราบชื่อคนเจ็บก็คือนางสาวอันทิดาศรีทองช่วยอายุยี่สิบเจ็ดปี
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสายตรวจก็นำเธอไปส่งโรงพยาบาล
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้วนะคะส่วนคนยิงก็คือแฟนนุ่มของผู้บาดเจ็บนั่นแหละ
ชื่อว่าเอกพลนะคะลักษณะคือตามมาง้อขอคืนดีกัน
ตำรวจเขาคาดแบบนี้นะคะทั้งคู่มีปัญหาฝ่ายหญิงตีตัวออกห่าง
แต่ฝ่ายชายไม่ยอมพยายามที่จะง้อขอคืนดี
แล้วครั้งนี้บังเอิญบังเอิญค่ะมาเจอกันที่ร้านอาหาร
ฝ่ายชายก็เลยเข้ามาเจรจาแต่ฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมคุยด้วย

หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งสอบปากคำคนเจ็บ
พยานแวดล้อมต่างแล้วจะขอสารอนุมัติออกหมายจับคนที่เป็นคนก่อเหตุ
รักอะไรขนาดนั้นรักโหดเกินไป

ใช่รักล้างผลาญมากแบบนี้